ถุงใส่เครื่องหอมเป็นส่วนหนึ่งของการเย็บปักถักร้อยหรืองานผ้าที่กุลสตรีไทยจะต้องเรียนรู้และทำได้เพื่อแสดงความเป็นแม่สีเรือน
โดยถุงใส่เครื่องหอมถือเป็นการตกแต่งเครื่องหอมด้วยการนำผ้ามาตัดเย็บเป็นถุง เพื่อให้สะดวกในการใช้งาน
และยังใช้เป็นของชำรวยที่มอบให้กัน เพราะถือว่าการมอบถุงเครื่องหอมนี้เป็นการให้สิ่งที่เป็นมงคลเป็นการมอบความหอมความสดชื่นให้กับผู้ที่ได้รับ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน